การฆ่าชิงทรัพย์การฆ่าล้างหนี้นะคะ
โดยตำรวจบอกว่าคือเมื่อวานี้มีการเรียกตัวสามี
และเพื่อนสนิทซึ่งร่วมทำธุรกิจด้วยกันมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และแต่ละคนออกมาหลังจากที่ออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ย
สีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลยกับสื่อมวลชนนะคะ
นายพัทรชัยทวีพันธ์อายุสี่สิบสามปีสามีของนางสาวดวงจันทวีพันธ์
นักธุรกิจสาวที่เสียชีวิตปริศนาอยู่ในรถเก๋ง
เดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจโรงพักลืออำนาจ

ตำรวจใช้เวลาสอบสวนประมาณหนึ่งชั่วโมง
โดยสามีของผู้ตายมีสีหน้าที่เคร่งเครียด
และหลังจากเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วเสร็จ
สามีของผู้ตายเดินออกมาจากห้องสอบสวน
และปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าตอนนี้ไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้
รอให้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ก่อน
จากตำรวจจะเรียกตัวสามีของผู้ตายมาสอบปากคำ

เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจและเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะ

ซึ่งเป็นคนที่ผู้ตายคุยโทรศัพท์
ก่อนที่จะเสียชีวิตถึงสองครั้ง
และคุยแต่ละครั้งใช้เวลาค่อนข้างนาน
คือครั้งแรกใช้เวลาพูดคุย สี่สิบห้า นาที
ครั้งที่สองใช้เวลาพูดคุย ยี่สิบห้า นาที

ตำรวจใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางออกจากห้องสอบสวน

หรือให้สัมภาษณ์ใดกับผู้สื่อข่าวเลย
บอกเพียงว่าให้เราฟังจากตำรวจ
ก่อนที่จะเดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชนนะคะ

แล้วในวันนี้จะไปรับผลชนะสูตรพลิกศพ

คาดว่าคดีนี้จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น

เกี่ยวกับเรื่องของความชัดเจนและความคืบหน้า
เพราะว่าพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตก็ยังไม่เชื่อนะครับ
ว่าลูกจะฆ่าตัวตายนะครับ